แล้วก็โซเชียลที่ช่วยกันไขปริศนา

ใช่ค่ะกับความสูญเสียครั้งนี้เนี่ยนะคะ

คุณเขาสนิทกันมา ยี่สิบเอ็ด ปี

หลังจากมีข่าวการเสียชีวิตของคุณตังโม

แล้วเธอมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
เอาเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ

เราเห็นแล้วเราเชื่อว่าเพื่อนเราอะ

เพราะว่าโมคงไม่ชอบใครร้องไห้แล้วไม่สวย
เพราะโมก็คงบอกเฮ้ยยิ้มสิอะไรอย่างเงี้ย
แกต้องยิ้มเว้ยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะโมจะเป็นคนตลกมาก

เราไม่อยากร้องไห้อีกแล้วอะ
นี่คือขนาดเธอบอกว่าไม่อยากร้องไห้อีกแล้ว

เสียใจสับสนคือมึนงงหลายอารมณ์ไปหมด

เธอกับตังโมเป็นเพื่อนกันมายี่สิบเอ็ดปี

แต่ที่เธอไม่ได้พูดเรื่องตังโมมากเนี่ย
เพราะว่าทุกคนรับสารรับข้อมูลมาเหนื่อยมากอยู่แล้ว
ดังนั้นอยากให้ทุกคนหลับตา
แล้วก็ไว้อาลัยกับการจากไปของแตงโมผ่านทางไลฟ์นี้

คุณพิงกี้ตั้งใจว่าจะไปร่วมพิธีไว้อาลัยของเพื่อนรักทุกวันเลย
อยากให้ทุกคนส่งยิ้มให้กับแตงโม
แม้ว่าอาจจะยังยิ้มไม่ออกก็ตาม
นี่ค่ะแล้วอย่างหนึ่งที่คุณพิงกี้บอกว่า
เราจะพิสูจน์กันไปว่าอะไรคือความจริง
เพราะว่าความจริงเนี่ยมันจะต้องอยู่ไปตลอด
คือมันไม่มีทางที่จะโกหกได้ค่ะ

ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีการชี้แจงอะไรเนี่ย
ก็คงจะต้องทำให้มันตายกันไปข้างหนึ่ง

ซึ่งมันมีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชม
ที่คุณพิงกี้ก็เล่าว่าช่วงหลังเนี่ย

พอมาถึงเวลาที่มันต้องจากกัน

ได้แต่มานั่งดูรูปไอจีเก่า
ตอนที่คุณพิงกี้เล่าถึงจังหวะนี้นะ
ปรากฏว่าที่เธอไลฟ์อยู่เนี่ย

เหมือนกับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
จังหวะนั้นคุณพิงกี้เรียกเลย

แล้วก็มองซ้ายมองขวาเหมือนกับเรียกแล้วก็
กับคุณตังโมเอาเดี๋ยวลองฟังช่วงนี้หน่อยค่ะ โมค้างโมโมโม กลับมาแล้ว กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะโอเค เธอได้ยินเสียงคนร้องไห้เหรอ ได้ยินเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเหรอ
พี่แบบ ได้ยินเสียงเหรอ ไม่ได้ยินป่ะ เนี่ยเห็นไหมพอคุณพิงกี้พูดว่า
โมโมเนี่ยคือเธอก็บอกนะว่าเนี่ยโมเลยโมเนี่ยขี้เล่นชอบแกล้งสัญญาณไลฟ์ก็ค้างอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้ตัวคุณพิงกี้เองก็งงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรครับ
กติเวลาเธอไลฟ์เนี่ยไม่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ยังเล่าให้ฟังอยู่เลยว่าเนี่ยตอนเด็กๆเคยถูกแตงโมเนี่ยแกล้งจนร้องไห้ แล้วมันมีเหตุการณ์ด้วยนะคุณตอนที่ไลฟ์อยู่จู่ๆแอร์ก็มาเสีย

ทีนี้คุณพิงกี้ก็เลยคิดว่าเพื่อนมาหาคุณตังโมมาหา

คุณผู้ชมฮะไปดูที่เพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะก็คือคุณฮิปโปนั่นเอง
เมื่อวานนี้คุณฮิปโปกับคุณแจ๊กกะรีน

ได้ไปช่วยกันเลือกซื้อผลไม้
นี่มีทั้งมะขามมะม่วงส้มแตงโม
ซื้อไปแก้บนที่สารเจ้าแม่ทัพทิมริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ซึ่งใกล้กับท่าเรือสะพานพระรามห้า
จุดที่กลุ่มเพื่อนมาตามหาคุณแตงโมตั้งแต่คืนแรก
แล้วก็ไปขอไปไหว้ท่านบอกขอให้เจอแตงโม

ที่คุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมเนี่ย
เอาใจใส่ดูแลคุณแตงโม
ในช่วงที่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าอย่างหนักนะครับ
นี่โดยคุณเบิร์ตและเพื่อนเอาฟูกมานอนเรียงข้างกัน
คอยกันสลับกันตื่นขึ้นมาดูแลคุณตังโม

นี่คุณฮิปโปก็เอาภาพมาให้คุณจักรีนได้ดู
บอกว่าอยากให้สื่อได้ดูเหมือนกันนะฮะ
อีกภาพเป็นภาพที่คุณเบิร์ตคอยช่วยเหลือคุณแตงโมนะครับ
ทำงานศิลปะเพื่อช่วยกันบำบัดโรคซึมเศร้าที่เกิดขึ้นด้วย

ส่วนประเด็นที่เพื่อนกลัวนะคุณ

พื่อนก็กลัวนะฮะแล้วก็ทีนี้ คุณฮิปโปเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นคุณแอนนานะคุณนะ
โอ้โหพยายามนะเทียวโทรไปโทรมาโทรพูดคุยกับคุณเบิร์ตตลอดนะ
จนคุณเบิร์ตเขาจับความได้ว่าทุกคนเป็นห่วง
คุณเบิร์ตพูดออกมาเองบอกว่าไม่ต้องห่วงผมนะผมเนี่ยไม่ทำอะไรหรอก
หมายถึงผมไม่ฆ่าตัวตายอะไรหรอกนะฮะ
ฟังเสียงฮิปโปเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมนะครับ
คือพี่เบิร์ดเขาไม่ได้บอกหรอกแต่เราแค่กลัวเราก็เหมือนระวังไปก่อน
มากๆแล้วมันก็คิดถึงมากๆอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้

คือพี่นาเขาก็ได้คุยทุกคนก็จะพยายามดูแล

มันก็จะมีอาการเครือ
น้ำตาไหลบ้างเพราะมันเห็นภาพตลอดเวลา

คือไม่พูดเรื่องไม่พูดเรื่องพี่โมเลย
คือถ้าพูดก็คือเรื่องดีอะไรอย่างนี้
ต้องการแค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่รักแตงโมแค่นั้น
เพราะเขารักแตงโมจริงเขารักไม่ใช่เพราะว่าโมเป็นดารา
เขารักเพราะเนี่ยคนนี้ฉันรักเขา

บอกว่าไม่ต้องห่วงผมหรอกผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ
แม้ว่าผมจะคิดถึงคุณแตงโมมากขนาดไหนนะฮะ

เขามีการโพสต์ในสตอรี่นะคุณนะ
เมื่อวานโพสต์หลายอย่างแล้วก็เพลงเศร้าเพลงหนึ่งด้วยนะฮะ
นี่ฮะ ชีวิตก็ดูแปลกไป ตั้งแต่วันที่เธอไม่อยู่ชีวิตก็ดูแปลกไป พยายามฝืนใจ ยอมรับความจริงให้ไวแต่บางครั้ง
นี่แหละฮะเป็นสตอรี่ที่คุณเบิร์ตเขาโพสต์ไว้
ใช่นี่ดิฉันเข้าไปดูวันนี้ก็โพสต์เกี่ยวกับเป็นรูปนั่นแหละ

แล้วก็คุณตังโมนั่งอยู่ที่เบาะหลังแล้วก็กำลังแต่งหน้าอยู่
ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอที่คุณตังโมเล่นเซิร์ฟสเก็ต
แล้วก็มีการบอกด้วยนะโพสต์เอาไว้บอกว่า
ลูกศิษย์คนแรกของฉันก็หมายถึงคุณตังโมนี่แหละ
ส่วนเมื่อวานนี้ก็โพสต์รูปนี้เหมือนกันนะฮะ
นี่ผมเข้าไปแวะส่องรูปของเขา
ผมก็เข้าไปเขียนให้กำลังใจคุณเบิร์ตเขาด้วยนะฮะ
ส่วนคุณฮิปโปคุณแอนนาเองก็บอกว่า
ทั้งสองคนตอนนี้ก็ยังเครียดอยู่เลยนะ

ตอนนี้ก็กำลังติดต่อไปพบคุณหมออยู่
พบคุณหมอเพื่อปรึกษาเรื่องสุขภาพจิตของตัวพวกเธอเองด้วย

ปรึกษาจิตแพทย์ด้วยนะครับ